สดอยู่ก็คือการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
ครั้งที่สามสิบสองที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ซึ่งผลการแข่งขันในวันนี้เป็นอย่างไร
ติดตามจากคุณไกรสอนเกรดสมรายงานมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
การแข่งขันยกน้ำหนักในสุพรรณบุรีเกมนะครับ

แล้ววันนี้ก็มีไฮไลท์สำคัญนะครับก็คือในรุ่น ห้าสิบสาม กิโลกรัมหญิง
เมื่อธัญญาสุขเจริญจอมพลังสาวจากชนบุรี
เหมาไปทั้งสามเหรียญทองพร้อมกับทำลายสถิติกีฬาเยาวชนแห่งชาติด้วยครับ
ยกน้ำหนักชิงเก้าเหรียญทองจากสามรุ่นน้ำหนัก
รุ่น ห้าสิบสาม กิโลกรัมหญิง ธัญญาสุขเจริญ จอมพลังสาวในโครงการสปอร์ตฮีโร่จากชลบุรี
กวาดไปทั้งสามเหรียญพร้อมกับทำลายสถิติกีฬาเยาวชนแห่งชาติเดิมของรัตนาพร
ปการัฐาจากจันทบุรีที่ทำไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อย
โดยท่าสแนชยกได้ เก้าสิบเอ็ด กิโลกรัมทำลายสถิติ สอง กิโลกรัม
Clean and Jerk หนึ่งร้อยสิบหก กิโลกรัมทำลาย หนึ่ง กิโลกรัม และน้ำหนักรวม สองร้อยเจ็ด กิโลกรัม
รุ่น หกสิบเก้า กิโลกรัมชาย อนุชาดวงศรีจากชลบุรีเก็บเพิ่มอีก สาม เหรียญทอง ให้ทีมยกลูกเหล็กจากเมืองชน
ท่า snatch ยกได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัม clean and jerk หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลกรัม และน้ำหนักรวม สองร้อยแปดสิบห้า กิโลกรัม
ส่วนศักดามีบุญนักกีฬาเจ้าภาพเก็บได้สองเหรียญเงินจาก clean and jerk และน้ำหนักรวมและหนึ่งทองแดงจากท่า snatch
ยิงปืนเปิดฉากวันแรกชิงชัยสี่เหรียญทอง ประเภททีมยาวอัดลมทีมชาย
ส่วนเหรียญทองเป็นของธนโชติประสานจากอุดรธานี
ปืนสั้นยิงช้าชิงสองเหรียญทองในประเภทบุคคล
พีชนัทคล้ายสุบันน้องชายของพิมออนคล้ายสุบัน
นักแม่นปืนสาวทีมชาติไทยที่คว้าตัวไปโอลิมปิกที่บราซิล

หลังคว้าเหรียญทองสมัยแรกในกีฬาเยาวชนแห่งชาติ

นอกจากนี้ยังเป็นกำลังสำคัญให้ทีมปืนสั้นราชบุรี

ด้วยคะแนนรวม หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ คะแนน
ยิมนาสติกศิลป์ชิง ห้า เหรียญทองจากบุคคลแยกอุปกรณ์
หมาหูวัชลพลพิมพิลาเหรียญทองบุคคลรวมอุปกรณ์ชาย
เล่นพลาดในช่วงท้ายได้เพียงแค่เหรียญเงิน
ส่วนเหรียญทองเป็นของนัชนันสุวรรณวงศ์

นอกจากนี้นัชนันยังเก็บเพิ่มได้อีกหนึ่งเหรียญทองจาก floor exercise
ปิดท้ายกันที่สีสันของการแข่งขันกีฬาลีลาศที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตสุพรรณบุรีมีชิงหกเหรียญทอง
ได้รับความสนใจจากแฟนกีฬาเข้าชมความน่ารักของนักลีลาศรุ่นจิ๋ว
รวมทั้งลีลาการยักย้ายสายสะโพกในรุ่นเยาวชนกันแบบล้นหลาม
ส่วนผลการแข่งขันปรากฏว่าทีมลีลาศของกรุงเทพมหานครคว้าไป สาม เหรียญทอง
จาก Standard Juvenile สอง Standard Youth หนึ่ง และลาตินอเมริกันรุ่นจูเนียร์
ส่วนกระบี่ได้ไปสองเหรียญทองและตรังได้ไปหนึ่งเหรียญทอง